ไปต่อที่เหตุการณ์ในต่างประเทศกันบ้างคุณผู้ชมครับเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกพุ่งไปชนกลุ่มนักปั่นจักรยานยนต์ครับทางตอนใต้ของรัฐมิชิแกนในสหรัฐทำให้มีผู้เสียชีวิตห้าคนครับ
เมื่อช่วงค่ำของวันที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐนะครับเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกไปชนขบวนของนักปั่นจักรยานทางตอนใต้ของรัฐมิชิแกนในสหรัฐนะครับเป็นเหตุทำให้มีนักปั่นจักรยานเสียชีวิตถึง ห้า คนครับและมีผู้บาดเจ็บอีกหลายรายโดยเบื้องต้นนั้นผู้ช่วยในอำเภอเมืองคารามาซูนนั้นได้ออกมาเปิดเผยว่าในกลุ่มผู้บาดเจ็บนั้นมีเด็กรวมอยู่ด้วยแต่ก็ยังไม่ทราบรายละเอียดว่าเด็กที่รวมอยู่นั้นเป็นกลุ่มของผู้
ชีวิตหรือไม่ หลังการเกิดอุบัติเหตุนะครับคนขับรถบรรทุกนั้นได้พยายามจะหลบหนีแต่ว่าก็ถูกจับกุมได้ในเวลาต่อมา
ซึ่งขณะนี้ทางด้านของผู้ช่วยในอำเภอเมืองคารามาซู และตำรวจเมืองคารามาซู และตำรวจรัฐมิชิแกน ต่างปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์หรือตอบคำถามกับสื่อมวลชนถึงรายละเอียดของอุบัติเหตุในครั้งนี้ครับ